คุณผู้ชมคะยุคโควิดแบบนี้ไปดูร้านขายอาหารกันหน่อยค่ะ
เขาก็จัดให้แน่นจัดให้เต็มกล่องเลย
จะพาไปดูร้านข้าวเหนียวหมูทอดยี่สิบบาท
คุณผู้ชมอยากกินใช่ไหมคุณสืบสกุล

เขาไม่นับชิ้นว่ากล่องนึงจะต้องมีกี่ชิ้น
ต้องโปะมาให้เต็มกล่องถึงจะปิดกล่อง
นี่ค่ะพูนเลย ใช่ค่ะ ให้พูนแบบนี้เลย บางกล่องเนี่ยแทบจะปิดไม่ได้
ใช่ค่ะเจ้าของร้านคือคุณอิสรานุวัฒน์โตวิวัฒน์เนี่ยนะคะ
เขาขายแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองบอกว่าพอมีโควิดระบาดหนัก
ก็คิดว่าอยากมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเอง
ก็เลยทำร้านข้าวเหนียวหมูทอดราคาถูก
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมลูกค้าเข้ามาซื้อเนี่ยได้ปริมาณได้คุณภาพด้วย
เพราะว่าคุณภาพอร่อยเนื้อหมูเขาเข้มข้นด้วยเครื่องหมัก
แล้วปริมาณก็คือเยอะล้นกล่องกรอบนอกนุ่มในแบบนี้
แล้วร้านนี้นะคะมีข้าวแกงสารพัดเมนูอีก
ซื้อกลับไปทานที่บ้านได้เลยไม่มีโต๊ะให้นั่งนะจ๊ะ
เพราะว่าโควิดสิบเก้าบอกพี่กัดกันหน่อยละกัน
อยู่ที่ถนนมหาราชหลังศาลเจ้าแม่ทัพทิม
ที่อำเภอเมืองที่อุทัยธานีนั่นเองนะคะ
อันนี้ที่แรกอีกที่หนึ่งค่ะที่กำแพงเพชร
ร้านเล็กข้าวต้มร้านนี้เนี่ยเขามีไอเดีย
คือเอาติดเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วก็มีที่ฆ่าเชื้อโทรศัพท์
อ่างล้างมือกระดาษเช็ดมือเครื่องบันทึกหน้าเจลแอลกอฮอลอัตโนมัติ
คือมีหมดเลยอุปกรณ์ต่างในการป้องกันโควิด
มีให้สบายใจให้อุ่นใจที่หน้าร้านนะคะ
เจ้าของร้านอย่างนายจันโลงสายอุ่นใจบอกว่า
ช่วงโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ยคนก็ไม่ค่อยออกมาไง
ขายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยทำความมั่นใจให้กับลูกค้า
มีมาตรการต่างแบบเข้มข้น
ก็เป็นการดึงดูดให้ลูกค้ามาสั่งอาหารกับทางร้าน
พอลูกค้ามาที่ร้านผ่านเครื่องวัดอุณหภูมิแล้ว
ใครที่แบบอุณหภูมิเกินดูตู้ของเขาสิเห็นไหม
ไฟแดงมันจะกระพริบขึ้นร้านบอกว่าโอ้สตอปหยุดก่อนเลย
รออยู่ที่หน้าร้านไม่อนุญาตให้เข้าในร้านนะคะ

ร้านนี้เนี่ยเล็กข้าวต้มไปทานแล้วอุ่นใจสบายใจนะ
ร้านอยู่ซอยสองถนนเทสาหนึ่ง
อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชร

ร้านเจ๋งที่เรานำเอามาฝากกันค่ะ
ร้านนี้เขาลงทุนจริงนะเพื่อความปลอดภัย